อย่างที่เรารับรู้เหตุการณ์นี้แล้วก็มีความรู้สึกร่วมไปด้วยกัน ทั้งประเทศเนี่ยนะคะ ฮะ
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่านำความโศกเศร้ามาแก่ผู้ที่สูญเสียเป็นอย่างมากนะคะ
เรื่องของการช่วยดูแลจิตใจค่ะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตอนนี้ได้ส่งทีมเยียวยาไป สามสิบเก้า ทีม เป็นการประกบแบบรายครอบครัวนะคะ
เป็นการประกบเพื่อที่จะให้คำปรึกษาค่ะ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
จตุพรโรจนพาณิชย์ได้จัดทีมชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่
ในทีมนี้ก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาในจังหวัดหนองบัวลำพูและพื้นที่ใกล้เคียง
ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำพู
ไปเพื่อที่จะให้คำแนะนำไปปลอบขวัญผู้ปกครอง
รวมทั้งดูแลสภาพจิตใจของเด็กที่ประสบเหตุด้วยนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะสอบถามเรื่องการรับศพไปบำเพ็ญกุศล
แล้วก็จะระบายความรู้สึกให้นักสังคมสงเคราะห์ฟัง
ซึ่งก็ได้มีการให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดจนผู้ปกครองมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นแบ่งเป็นสองระยะค่ะคุณผู้ชม
คือการช่วยเหลือเบื้องต้นก็จะจัดทีมฟื้นฟูเยียวยา สามสิบเก้า ทีมเป็นรายครอบครัว
อบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ส่วนผู้บาดเจ็บจะพิจารณาเป็นรายกรณี โดยมีเงินอุดหนุนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ สามพัน บาทต่อครอบครัว
ขณะที่การช่วยเหลือระยะยาวจะมีการจัดทีมเยี่ยมบ้านเพื่อสอบถามสภาพปัญหาและความต้องการ
ประเมินปัญหาและวางแผนช่วยเหลือ รวมถึงให้การช่วยเหลือครบวงจรใน ห้า มิติค่ะ
ทั้งด้านการศึกษาอาชีพ สุขภาพที่อยู่อาศัยและการเข้าถึงสิทธิบริการภาครัฐ
รวมถึงเงินอุดหนุนต่างๆ และสุดท้ายก็คือการติดตามการฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ
จนกระทั่งครอบครัวของผู้สูญเสียนั้นสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติค่ะ
ก็จะเป็นการประกบเป็นรายครอบครัวเลยค่ะ